หาของคนที่ชอบสั่งของออนไลน์

โอ้ยประจำ

ก็บอกกับทางแม่ค้าออนไลน์ว่า

ก็ต้องสดที่จะกินปูต้องกินสดหวาน
สดไหมแบบนี้สดพอไหมครับ
เครียดเลยคือแบบว่าสั่งมาเว้ย
อย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่า
คือสั่งมาสั่งมาเป็นเป็น

เรื่องนี้ไปโทษแม่ค้าออนไลน์ไม่ได้นะ
ก็สั่งบอกเอาปูสดเป็น
ไม่เป็นตรงไหนเอาปากกามาวง

แต่ละตัวไม่มีตัวไหนตายเลยครับ

ตามันใสแป๊วแล้วมองหน้า
ตามคำสั่งตามออเดอร์

ผู้ชม กินครับไปดูกันหน่อย

ไปน็อกก่อนดิน็อกยังไงต่อยมันเลยไหม ไม่อืมอันนั้นมันมวย
วิธีการเป็นอย่างนี้จริงนะสุพัสราคุณผู้ชมครับ
ปูเป็นหรือว่ากุ้งเป็นเนี่ยก่อนที่จะเอาไปนึ่งไปย่างเนี่ย
เอาไปน็อกน้ำแข็ง จนมันนิ่งสนิท นิ่งไปแบบนี้
แล้วค่อยเอาไป อบแบบนี้
นี่แล้วยิ้มเลยเจ้าของคลิปยิ้มเลย
กินแล้วจ้า
อร่อยเลยงานนี้ หวานไหมล่ะลูกหวานไหม
ผมว่าถ้ามันเป็นสดหวานเลยนะครับ

เพราะว่าเขากล้ามเขาจะแบบเวลาเขาถูกจับเขาจะเป็นอย่างนี้นะพวก

แต่ก็แหมแม่ค้าก็ตามออเดอร์เกิน ใช่ไหมล่ะ สดเลย ครับ สดสดเป็นเป็น ขอบคุณสำหรับการติดตาม
ชมคู่กับสบัดข่าว ประกัดกันให้สะบัดในทุกข่าว อารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์
กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์